กรณีมีชาวบ้านไปพบลูกจราเข้ในคลองบางโปรงที่สมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่ยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นจราเข้สายพันธุ์ดุร้ายที่พบในทวีปแอฟริกาที่แม่น้ำนายนะครับ
โดยคาดว่ามีผู้สั่งซื้อมาเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงไม่ไหวเลยนำมาปล่อยลงคลอง

คำบอกเล่าของน้องฮีบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงวินาทีพบกับจราเข้แม่น้ำนาย
ซึ่งเป็นจราเข้สายพันธุ์ที่ดุร้ายจากทวีปแอฟริกา
นอนอาบแดดอย่างสบายใจอยู่ภายในคลองบางโปรงจังหวัดสมุทรปราการ
เจ้าตัวกับน้าชายออกไปหาปลาเมื่อช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ตอนแรกคิดว่าเป็นเพียงตัวเงินตัวทองจึงใช้ก้อนหินเครื่องไล่ไป
แต่กลับไม่เป็นผลจึงตัดสินใจเดินเข้าไปดูใกล้ก็พบว่าเป็นจราเข้
จึงบอกน้าที่ไปหาปลาด้วยกันมาจับ พร้อมเผยว่าตั้งใจจะนำมาเลี้ยง
แต่กลับถูกคนในครอบครัวคัดค้าน
จึงต้องนำจราเข้ไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่อบตบางโปรงจัดการ
ถอดเสื้อครับจุ่มน้ำแล้วก็จับใส่ถัง

พอจับเสร็จแล้วก็หาปลาต่อเลยแล้วค่อยกลับบ้านทีหลังครับ

คิดว่ามันจะมีตัวอื่นอีกไหมครับ

ขณะเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดสมุทรปราการ
ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดที่พบลูกจราเข้
พร้อมยืนยันว่าลูกจราเข้ที่ชาวบ้านจับได้
มีขนาดความยาว สามสิบ เซนติเมตรนั้น
เป็นสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำนาย
ปากจะเล็กกว่าจราเข้สายพันธุ์ไทย

บนลำตัวจะเป็นลายดาวกระจาย
ช่วงลำคอมีลักษณะเป็นเกล็ดสามชั้น
และเป็นสายพันธุ์ที่ดุร้ายกว่าจราเข้ไทย

น่าจะมีคนเลี้ยงไม่ไหวนำมาปล่อย

เพราะพื้นที่โดยรอบไม่มีฟาร์มเลี้ยงแต่อย่างใด
จากการสันนิษฐานก็คือคาดว่าจะมีการซื้อมา

แล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องความพร้อมในการเลี้ยง

หรือว่าอาจจะเลี้ยงไว้แล้วไม่มีการกั้นคอกที่ดี
โดยไม่ได้มีการแจ้งการเลี้ยงนะคะ
แล้วอาจจะหลุดลอดหนีออกมาได้
เจ้าหน้าที่ได้นำลูกจราเข้ตัวนี้ไปพักที่ศูนย์วิจัย
และพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสมุทรปราการ

โดยให้เจ้าของนำหลักฐานการได้มาที่ถูกต้อง
ตามกฎหมายมาแสดงภายในเจ็ดวัน
หากไม่มีใครมาแสดงตนเป็นเจ้าของ
จราเข้ตัวนี้จะตกเป็นของแผ่นดินต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน